คืบหน้าเรื่องของคดีฆ่ายกครัวสี่ศพ
ล่าสุดตำรวจก็จับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนครับ
ครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจ

ทั้งหมดเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีฆ่ายกครัวสี่ศพ
ในพื้นที่หมู่สี่ครับตำบลช้างแรก
อำเภอเมืองอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนี

เนื่องจากว่าคดีดังกล่าวนั้นเป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชนในพื้นที่
เมืองต้นก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
คือนายสันหรือว่านายชาญชาวมอน
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายอาโลน
โดยผู้ต้องสงสัยก็ยังคงให้การปฏิเสธ
ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้เก็บตัวอย่างเล็บของนายชาญ
เพื่อส่งไปตรวจพิสูจน์ดีเอ็นเอ
เทียบกับวัตถุพยานอื่นต่อไปครับ
จากนั้นเวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่
ที่ผ่านมาตำรวจก็นำตัวในแดงผู้ต้องหาชาวมอนที่จับได้ก่อนหน้านี้

เพื่อไปทำแผนจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุ

ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปติดต่อรับศพ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิต่อไป